คุณแอมเป็นแฟนเก่าคุณอ้ำเห็นไหมข่าวมัน

แต่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรค่ะต้องถ่ายรูปส่งมาตลอดนะคะ
ชุดบิกินี่ต้องมีแขนยาวค่ะ

ไปคู่กันแล้วค่อยอนุมัติแล้วกันนะคะ